คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของบุคคลบุคคล
ที่เคยได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ในทุกครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน
ทรงปฏิบัติพระราชกรณีกิจนานนับประการ

ทุกคนต่างทราบซึ้งในพระมหากุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ทุกคนได้เปิดใจนะครับว่าหลังจากที่ได้รับทราบข่าว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
สวรรคตนั้นต่างทำใจไม่ได้
แล้วก็บอกว่าเหมือนขาดผู้ที่เคารพรัก
และขาดสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไปนะครับ
โดยนายทศพลงานไพโรธอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าข้าม
จังหวัดสุราธานีนะครับได้กล่าวถึงความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ทรงมีพระเมตตาเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดสุราธานีถึง สิบห้า ครั้ง
และได้สร้างโครงการต่างๆไว้จำนวนมาก ซึ่งตัวเองได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เสด็จถึงสองครั้งเมื่อครั้งอายุได้หกขวบเท่านั้นเองครับ
นี่ก็เป็นรูปนะครับที่นายทศพลงานไพโรธอดีตนายกเทศมนตรี

ได้แสดงให้เราเห็นนะครับ
ในการเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พระองค์สวรรคตเปรียบเสมือนชีวิต
ที่ขาดผู้ที่เคารพรักยิ่งไป
แล้วก็เป็นเรื่องยากที่จะทำใจได้ครับ

ซึ่งเป็นบุคคลที่เคยถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จังหวัดพังงา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
นั่นก็คือนายจำเรินทองตันนะครับ

เป็นช่างภาพฉายภาพพระองค์เพียงคนเดียว
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจอย่างหาที่สุดไม่ได้
คือการที่ภรรยาได้ตามเสด็จพระราชดำเนินพระองค์ท่าน
ประทับเรือไปที่อำเภอกเกาะยาว
ในฐานะกรรมการเหล่ากาชาติจังหวัดพังงา

ภรรยาได้รับพระมหากรุณาธิคุณสูงสุด

ถือว่าชีวิตครอบครัวได้รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์
และได้สนองพระมหากรุณาธิคุณที่สูงสุดในชีวิต
รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อทราบข่าวพระองค์สวรรคตครับ
ด้านของนายส่อมวงศรีดาอายุ เจ็ดสิบแปด ปี
ชาวบ้านหมู่สิบตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลในภาพประวัติศาสตร์
ที่เคยเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
บอกว่าพระองค์เสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดสกลนคร
และมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน
เนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น
คุณตาส่อมจึงถวายที่ดินจำนวน สิบสี่ ไร่
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย

เฝ้ารอดูแถลงการจากสำนักพระราชวัง
ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ด้วยใจที่จดจ่อ

ก็คอยกอดประคองภาพประวัติศาสตร์ของตัวเองไว้แนบอก
พร้อมทั้งตั้งอธิษฐานจิตให้เป็นแถลงการที่ดี
ขอให้พระองค์หายจากพระอาการประชวน
แต่เมื่อถึงเวลาหลังจากสำนักพระราชวัง

ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสวรรคต
น้ำตาของคุณตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว
อีกหนึ่งท่านนะครับก็คือคุณยายอ้วนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
หรือคุณยายแขน้อยใช้จำเริน
ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลคลองตันอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เล่าเรื่องราวในอดีตพร้อมกับหลั่งน้ำตาที่ครั้งหนึ่ง
สมัยเป็นเด็กอายุ สิบสอง ปี เคยมีโอกาสได้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เมื่อครั้งที่ทั้งสองพระองค์เสด็จมาประตูระบายน้ำบางยาง
ในวันที่ หก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่
ตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นพระเจ้าแผ่นดินครับ